มุกดาหารตอนนี้มีงานเปิดเมืองท่องเที่ยวมหัศจรรย์มุกดาหาร
จัดขึ้นที่ข้างสารากลางจังหวัดคุณเขมสอนคุณผู้ชม
จัดระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าธันวาคมคืนนี้วันสุดท้าย
ไปดูนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

นี่ฮะเสียชื่อจังหวัดเขาหมดเลย โอ้โห
ชาวจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งใจจัดงานกันนะ
เปิดเมืองท่องเที่ยวมหัศจรรย์มุกดาหารเมื่อคืนนี้ฮะ
มันไล่ยิงกันซะแล้ว โอ้ท่านผู้ชมครับ โอ้โห
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเปิดเมืองมุกดาหารหรือเปิดสงครามกลางเมือง

มุกดาหารเมืองน่าอยู่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไร

ระบุเวลาว่า ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา
วัยรุ่นสองกลุ่มฮะน่าจะยี่สิบกว่าคนอะ
ไม่รู้ว่าเริ่มต้นเนี่ยจุดเกิดเหตุมันเกิดจากอะไรยังไง
ช่วงหนึ่งมีเดินกันอยู่ตามริมถนนเหมือนกับมีจักรยานยนต์ขี่ผ่าน

ยิงติดต่อกันเนี่ยยี่สิบกว่านัดนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนถูกยิงบาดเจ็บสามคนครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะหลังจากเกิดเหตุก็ต้องมาช่วยกันอีก ค่ะ ดูสิเนี่ย วุ่นวายกันไปหมด
ก็เจ็บก็ต้องช่วยอะเนาะ ไม่ช่วยก็แม่ ก็ต้องมาช่วยอะแต่มันก็ไล่ยิงกันเนี่ย
โอ้โหนี่ฮะสามคนนะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้อาการปลอดภัยหมดแล้วนะฮะ
กู้ภัยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดข้างสารกลางจังหวัดมุกดาหารครับ
พื้นที่จัดงานเปิดเมืองท่องเที่ยวมหัศจรรย์มุกดาหาร งานมีตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้ว
คืนนี้วันคืนสุดท้ายนะฮะคืนนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีคอนเสิร์ตของศิลปินอินดี้อีสาน
ก็เลยมีคนมาเยอะนี่มีกลุ่มวัยรุ่นมาด้วยตอนนี้ตำรวจกับฝ่ายปกครองนะฮะ
บอกว่าสามารถควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุเอาไว้ได้บางส่วนแล้วนะครับ
คอนเสิร์ตเลิกเนี่ยวัยรุ่นสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะวิวาดกันใช้ปืนไล่ยิงกัน
เจ้าของร้านขายมะขามหวานอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่ได้นอนเฝ้าร้านนะ
เพราะกลัวจะถูกลูกหลง เนื่องจากตั้งแต่จัดงานเนี่ยไม่ใช่แค่เมื่อคืนที่ว่าไล่ยิงกันนะ
นี่พี่สมหวังบอก เริ่มกันตั้งแต่คืนแรกเลย หนึ่งธันวาคมมันก็ตีกันแล้ว ค่ะ
ยกพวกตีกันทุกคืนจนเมื่อคืนเนี่ยพี่เขาบอกผมไม่นอนร้านเลยกลัวถูกลุกหลง
โอ้โหแล้วสุดท้ายเนี่ยตามคลิปเลยฮะหนักกว่าทุกคืนเลยไล่ยิงกันสนั่นเลย ปีก่อนๆเนี่ยเคยเคยเจอแบบนี้ไหมฮะ มีทุกปี มีทุกปีแหละ กาชาติมีทุกปีแล้วมุกดาหารนี่วัยรุ่นนี่มันดื้อ ครับผม อ๋อ
จะฝากหน่วยงานรัฐไหมฮะเออก็บอกบอกอยู่ผมก็บอกกับชุดตำรวจเขาก็มาคุยอยู่เขามาคุยชุดสืบเขารู้จักกับผมดี
ครับ เขามาคุยกันอยู่ เขาก็มาหาหลักฐานกับผมถามเลย แต่ผมไม่ได้อยู่ผมบอกไป ครับ ครับผม
แต่เช้ามาเห็นร้านกระจายเลย มาหมดแล้วตำรวจไอ้ตรวจหลักฐานหลักฐานอะไรมามาถ่ายปลอกกระสุนนู่นเก็บได้สี่มั้ง ครับ
ตรงกลางถนนนี่เพราะเทศบาลเขามากวาดเขาเก็บไปหมดแล้ว ขวดเต็มเลย ฮะ
อ่า ร้านพี่สมหวังก็เลยโดนหางเลขไปด้วยนะฮะ
กระติกน้ำเข่งใส่มะขงมะขามข้าวของเนี่ยถูกกระสุนปืนเสียหายไปด้วย
ค่ะ โอ้โหเสียดายอุจจาจัดงาน